คุณผู้ชมครับในช่วงของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
โรงแรมดูสิทธานีซึ่งเป็นโรงแรมระดับห้าดาวนะครับ
เป็นตำนานของประเทศไทยจะมีการบรื้อถอนออกไปทั้งหมดนะครับ
แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ภายใต้รูปแบบของโครงการที่ชื่อว่า
Mixed Use มูลค่ากว่า สามหมื่นหกพัน ล้านบาทนะครับซึ่งจะมีทั้งโรงแรม Residence สำนักงานให้เช่าศูนย์การค้า
เพื่อต้องการทวงความยิ่งใหญ่กลับคืนมาเหมือนในอดีตนะครับ
แผนงานจะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
ปีนี้เป็นปีที่ สี่สิบแปด ที่โรงแรม ห้า ดาวเก่าแก่แห่งนี้
ถูกสร้างขึ้นบนหัวมุมถนนศรีลมด้วยขนาดอาคารที่สูงที่สุดในประเทศไทย
จนกลายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของย่านธุรกิจในอดีต อีกไม่นานโรงแรมที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์แห่งนี้
กำลังจะเปิดตำนานบทใหม่เมื่อสัญญาเช่าบนผืนดินขนาด สิบเก้า ไร่
กำลังจะหมดลงในเดือนมีนาคมปีหน้า และถูกแทนที่ด้วยข้อเสนอที่เจ้าของที่ดินไม่อาจปฏิเสธได้
ในปีที่ผ่านมาเนี่ยทางสำนักงานเนี่ยก็ได้ให้เราสามารถเช่าต่อสัญญาได้อีกเพิ่มนะคะ
อีก สามสิบ ปี แล้วก็สามารถบวกต่อได้อีก สามสิบ ปี ทั้งหมดเป็น หกสิบ ปี
แล้วก็ให้เวลาที่เราสามารถที่จะก่อสร้างโครงการนี้ทั้งหมดเนี่ย
อีก เจ็ด ปี เพราะนั้นก็เป็นเวลา หกสิบเจ็ด ปี แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย
เราได้พื้นที่เพิ่มด้วยค่ะเราได้พื้นที่ข้างๆเนี่ยเพิ่มมาอีก
เอ่อ เกือบเกือบห้าไร่ การปรับปรุงโรงแรมดุสิตธานีในครั้งนี้ใช้งบกว่า สามหมื่นหกพัน ล้านบาท
ภายใต้โครงการแบบผสมผสานหรือ Mixed Use ประกอบด้วยโรงแรม ศูนย์การค้า
และอาคารสำนักงาน ด้วยการลงทุนร่วมกับกลุ่มเซ็นทรัลพัฒนาหรือ ซี พี เอ็น
โดยใช้เวลาก่อสร้างนานถึง เจ็ด ปี วันนี้เราตั้งบริษัทชื่อวิมานสุริยานะคะ
ซึ่งร่วมกันระหว่างกลุ่มดุสิตกับกลุ่มเซ็นทรัลนะคะ โดย ซี พี เอ็น เข้ามาเป็นคู่สัญญากับเรานะคะ
โดยที่ดุสิตจะถือหุ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กลุ่มเซ็นทรัลเนี่ยจะถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็บริหารร่วมกัน เราก็จะเน้นในเรื่องของโรงแรม Resident แล้วก็ Retail ก็คงจะให้เป็นหน้าที่ของทาง ซี พี เอ็น แล้วก็ทางอาคารสำนักงานด้วยเช่นกัน
ตัวโรงแรมจะถูกก่อสร้างก่อนส่วนอื่น ส่วนการรื้อถอนอาคารโอลิมเปีย ไทยประกันและตึกแถวข้างๆ
เพื่อเตรียมพื้นที่สำหรับการก่อสร้างห้องพักขนาด สามร้อย ห้อง ส่วนตัวโรงแรมเดิมยังให้บริการไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปีหน้า
แล้วจึงเริ่มรื้อถอนในเดือนกรกฎาคม โดยยังคงยอดแหลมของอาคารที่เป็นเอกลักษณ์ของดุสิตธานีไว้
บางส่วนที่เราคิดว่ามีความ คงความเป็นเอกลักษณ์ของดุสิตมีวิญญาณมีกลิ่นอายของดุสิต
เราก็จะนำเก็บเอาไว้ไปใช้ในโรงแรมใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น
เพราะมีธุรกิจในเครือมากมายเป็นทางเลือกให้พนักงานระหว่างการก่อสร้างโครงการใหม่
รวมไปถึงผลประกอบการที่มีการวางแผนทางการเงินรองรับไว้อย่างมั่นคง
ที่เรามี partner เข้ามาช่วยทำการลงทุนร่วมกันกับเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ
ผลประกอบการเนี่ยเราสามารถที่จะดูแลได้ในช่วงที่ไม่มีโรงแรม สาม ปี
สำคัญในย่านธุรกิจสีลมกลับคืนมา รวมทั้งเป็นสัญลักษณ์ในการเริ่มต้นประวัติศาสตร์หน้าใหม่
ในการขยายอาณาจักรดุสิทธานีไปทั่วโลก